เป็นว่าช่วงแรกนี้เรามาเพิ่มความสุขกันหน่อยดีกว่า
กับเรื่องราวที่จะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับเรา
ในโซเชียลมีเดียมีการแชร์คลิปหนึ่งนะคะ

ดูแล้วน่ารักมากเลยคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
โอ้โฮ
โอ้ นั่นแหละ อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
โอ้โหนี่สนุกสนานกันแบบนี้ดูทุกท่านยังแข็งแรงกันดีนะ
วิ่งเร็วอยู่นะคะ อันนั้นอาจจะ fast speed ด้วย
ค่ะเห็นไหมเป็นเรื่องราวของผู้สูงอายุใส่พัดถุง
เดินกันเล่นกันสนุกสนานมากเลยนะคะ
เป็นการย้อนวัยในอดีตเชื่อว่าเด็กหลายคนในยุคนี้
อาจจะไม่คุ้นเคยเลยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นด้วยซ้ำไปนะ

วิธีการก็คือยังไงนั่งล้อมวงกันแบบนี้นะคะ
แล้วมีคนที่ถือผ้าอยู่เนี่ยนะคะ
ใครถือผ้าแล้ว ก็วิ่งอ้อมไปร้องตามเพลง อืมค่ะ
ผ้าไปจบที่ใครเนี่ยแบบนี้ค่ะ
คนต่อไปก็ต้องจับผ้าวิ่งไล่ ตีกันไป อีก วิ่งไล่ ตี
โอ้โหนี่ตีเหมือนโกรธแค้นกันมานะฮะ

จากคลิปนี้แล้วนะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราว

เขาว่ากันว่าเรื่องของเพื่อนเนี่ยสำคัญ

เขาเป็นคู่ซีที่เรียกได้ว่าโอ้โหสุดแสนจะพิเศษสุดแสนจะสนิทสนม
ดูแล้วกลมเกลียวน่ารักกันมากเหลือเกินคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความซี้กันค่ะ

เฮ้ยเพื่อนมาวัยรุ่น
นี่คุณป้ากำลังไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า?

แล้ว ก็ยิ้มไม่แคร์ด้วยว่าจะมีครบหรือเปล่านะคะครับ

ยิ้มกันแบบโอ้โหมีความสุขสนุกสนานจริงใจ

เป็นเรื่องราวของความเป็นเพื่อนกันของผู้สูง อายุสองคนนะครับ
ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่การเวลาแบบไหนแล้ว
แต่ว่าก็ยังสนิทสนมสนุกสนานกันได้แบบนี้

โอ้โหเราจะคบกันไปจนแก่แบบนี้ไหมคุณ

แก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นบอลซ่อนผ้ากัน
ได้ได้เดี๋ยวฉันไล่ตีวิ่งให้ทันนะ

ลุกแล้วเดี๋ยวกลัวหัวเข่ามันจะหลุด
รุ่นนั้นแล้วแหมผมกลัวว่าอะไรของผมจะหามาเปลี่ยนไม่ได้แล้วล่ะ

คุณตอนนี้ก็หาเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องรอถึงตอนนั้นหรอกแหมรักษาเอาไว้ให้ดีแล้วกัน
แต่ว่ามิตรภาพระหว่างเพื่อนเนี่ยมันยืนยาวเห็นไหมอยู่กันไป
จนเนี่ยดูสิแหมไม่ครบสามสิบสอง
ซี่นะ เออ เอามันก็ต้องหายกันไปตามกาลเวลา ใช่ ฟันใช่ไหม